อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเรื่องของหัวขโมยเรื่องของโจรเหมือนกัน
เป็นสองผัวเมียเลยไปขโมยพระพรมพระพรมที่อยู่ในศาลที่ตั้งเอาไว้หน้าบ้านของบ้าน
ขโมยด้วยเหรอใช่คือขโมยองค์พระพรมเนี่ยไปเลย
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเนี่ยนะคะเจ้าของบ้านเขาวอนว่าเอามาคืนเถอะ
นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเลยนะแล้วตอนนี้มีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
จะนำไปแจ้งตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ศูนย์วิทยาตำรวจสภศรีราชาค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุลักทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่งที่หมู่บ้านเอื้ออาทรไร่กล้วย
ภายในซอยยี่สิบห้าตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จึงได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบนายชวลิตจึงเจริญเจ้าของบ้าน
ก็เล่าบอกว่าปกติเนี่ยก็ตั้งสารพระพรมไว้หน้าบ้านนี่แหละเพื่อสักการบูชา
พระพรมเนี่ยจะมีลักษณะเนี่ยนะคะแบบตามภาพนี้เลยเป็นทองเหลืองลงรักสีดำ
ขนาดหน้าตักกว้างห้านิ้วแล้วก็ถูกคนร้ายบุกเข้ามาขโมยไปค่ะ
ก่อนเกิดเหตุช่วงประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม
นายชวลิตเขาเปิดประตูรั้วหน้าบ้านพักเอาไว้เพราะคิดว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ก็เปิดประตูรั้วไว้เป็นประจำอยู่แล้วที่ผ่านมาไม่เคยมีขโมยเข้ามาขโมยทรัพย์สินแบบนี้นะคะ
หลังเกิดเหตุก็เลยไปติดต่อขอเพื่อนบ้านดูกล้องวงจรปิดหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไปพบว่ามีคนร้ายสองคนคาดว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากันนี่แหละค่ะ
นี่นะคะสองคนนี้ สามีเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินฟ้า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดไว้บริเวณปากซอยยี่สิบห้า จะเห็นว่าผู้ชายเนี่ย
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวสีดำพอจอดรถเสร็จก็ให้ภรรยานั่งรออยู่ที่รถ
คนร้ายผู้ชายเดินหายไปจากกล้องค่ะแล้วก็เดินไปยกพระพรมมาที่รถ
จากนั้นขี่หลบหนีไปนะคะซึ่งนายชวลิตบอกว่าอยากฝากไปถึงคนร้าย
นำพระพรมมาคืนเถอะเพราะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชามานานเกือบหกปีแล้ว
นำไปขายมันก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่หรอกนะคะแต่ว่ามีคุณค่าทางจิตใจกับคนที่บ้านมากๆ
เอาไปฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยค่ะ

ผู้กำกับการสภศรีราชานะคะบอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้ไปเก็บหลักฐานรอยนิ้วมือแฝงคนร้าย รวมทั้งแจ้งให้ผู้เสียหายเนี่ยนำภาพจากกล้องวงจรปิด
มอบให้เจ้าหน้าที่เพื่อจะได้เป็นเบาะแสในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ก็พอจะเห็นรูปภัณฑ์สันฐานอยู่พอสมควรแต่ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืนเดี๋ยวยังไงตำรวจน่าจะตามตัวได้อีกไม่นานค่ะ